คราวนี้ไปชื่นชมกลุ่มเด็กดอยที่เชียงใหม่กันหน่อย

เพราะว่าเด็กใช้ช่วงเวลาปิดเทอมไปทำความดีค่ะ
โดยการเก็บขยะบริเวณเส้นทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสร้างจิตสำนึก
แล้วก็รณรงค์ให้นักท่องเที่ยวงดทิ้งขยะด้วย
นี่แหละค่ะกลุ่มเด็กนักเรียนอายุแค่เจ็ดขวบถึงสิบขวบเท่านั้น
เห็นไหมเออ
พากันถือถุงดำแล้วก็เดินเก็บขยะตามถนนเส้นทางขึ้น
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ก็คือกลุ่มรักถิ่นเกิดหมู่บ้านบนดอยสุเทพค่ะ
เขาจะรวมตัวกันแบบนี้ทุกวันพุธและวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ
เพื่อที่จะออกเดินไปเก็บขยะที่ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดบริเวณทางขึ้นดอยสุเทพ
แล้วก็นำส่งต่อให้กับรถขยะของเทศบาล
จากช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็ยังใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอม
มารวมตัวกันทำกิจกรรมดีแบบนี้ตามเส้นทางสายบุญขึ้นสู่ดอยสุเทพด้วย
เด็กบอกว่าเป็นการทำกิจกรรมเพื่อกระตุ้นจิตสำนึก
ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติอย่าทิ้งขยะเกลื่อนกลาดตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
คนที่เขาปลูกฝังให้เด็กได้ร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดบนดอยสุเทพก็คือ
นายขจรประเสริฐศรีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านดอยสุเทพตำบลสุเทพอำเภอเมืองนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเริ่มต้นก็มีเด็กแค่สี่ห้าคนแล้วค่ะ
ทำไปเรื่อยก็มีเด็กสนใจมาร่วมกิจกรรมกันมากขึ้น
ซึ่งทุกครั้งหลังเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านก็จะเลี้ยงอาหารเด็กถือว่าเป็นการตอบแทนด้วย
เป็นการให้กำลังใจด้วยนะคะ
แล้วก็ยังจะได้สอนให้เด็กได้รู้จักการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
รักป่ารักน้ำรักทรัพยากรธรรมชาติ
ให้เกิดคุ้มค่าแล้วก็ส่งเสริมให้รักในถิ่นกำเนิดด้วยนะคะ
เด็กเขายังไปรวมตัวกันไหว้พระสวดมนต์
ถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กคนอื่นด้วยนะคะ
ที่เรียกว่าไปเที่ยวหรืออยู่ในที่แห่งนั้น
ได้เห็นแบบนี้ก็อยากจะมีแรงบันดาลใจ

โอ้โหถุงดำที่หิ้วไปเนี่ยตัวใหญ่กว่าเด็ก
ถุงใหญ่กว่าเด็กกว่าระวังหล่นลงไปในถุงดำนะลูกนะ แม่ไม่รู้

ชื่นชมปรบมือหน่อยให้กับน้องเหล่านี้นะครับ